คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มเต็งหนึ่งคณิตเนี่ย
เขาเคยไปฝากฝีไม้ลายมือทางการแสดงให้อาตีอมวยได้กรี๊ดการ์ดกันไปแล้ว
คือถือว่าเป็นการขยายฐานแฟนคลับไปที่จีนแล้วนะคะ
แต่ว่าล่าสุดมีโอกาสได้เจอตัวเขาในบทบาทใหม่นั่นคือการเป็นเชฟหนุ่มสุดหล่อนั่นเอง
ต้องบอกว่าพลิกบทบาทพลิกคาแรคเตอร์เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวโผล่มาร่วมงานอีเวนต์ในบทบาทเชฟหน้าหล่อ
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยขอเจาะไมค์สัมภาษณ์อัปเดตชีวิตหนุ่มเต็งหนึ่งกันหน่อยนะคะ
ฟังคำตอบกันเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยเตรียมจะหันหลังให้กับการแสดง
เพื่อไปลุยงานด้านอาหารหลังจากร่ำเรียนมาตามข่าวลือจริงหรือเปล่า

กลับมาครับเพราะว่ามันก็คือบ้านเราเราก็อยากกลับมาบ้านเรา
แล้วก็หลายที่ก็คือเรียนจบแล้วครับ
แล้วก็อย่างนิวยอร์กก็คงอาจจะไม่ได้กลับไปแล้วล่ะเพราะว่ามันก็ต้องทำงานแล้วนะครับ
แล้วก็ที่จีนเองก็มีสิ่งที่ต้องทำนะครับ
รวมมาจนถึงที่ไทยเองก็อยากที่จะทำอะไรเป็นของตัวเองแล้วครับ
ก็เลยก็กลับบ้านนะครับก็อยากอยู่บ้านด้วย
ตอนนี้ก็เป็นเชฟครับก็มีเปิดซ้อนทำอาหารนะครับเปิดสตูดิโอนะครับ
ก็กลับมาทำเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองตั้งใจอะไรอย่างนี้ครับ
ในความคิดผมนะคือผมก็ออกมาแล้วล่ะผมก็รู้สึกว่าผมก็ผมก็เต็มใจที่จะออกมาจากตรงนั้น
เพื่อมาทำในส่วนที่เราเองเราก็รู้สึกว่าเราก็ถนัดอีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ก็เลยรู้สึกว่ามันตรงนี้มันก็มีความสุขดีอะครับ
ไม่ได้หรอกเนอะมันเข้ามาแล้วในความรู้สึกผมนะ
มันก็คงออกไปไหนไม่ได้มันก็ยังอยู่เพียงแต่ว่าหาโปรดิชั่นตัวเองให้เจอครับ
ว่าตรงไหนมันเหมาะกับเราซึ่งผมมองว่าโอเคผมเจอแล้ว
วงการบันเทิงเข้ามาแล้วมันออกไปออกยากนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็โฟกัสกับสิ่งที่กำลังทำอยู่แล้วก็มีความสุข
ก็คือการเป็นเชฟนั่นเองหลายคนน้องหลายคนอาจจะ